มีปัญหาเรื่องที่จอดรถของเพื่อนบ้านเกิดขึ้นอีกแล้วนะฮะ
นี่เป็นหนึ่งในปัญหาคลาสสิกของสังคมไทยนะครับ
คราวนี้เนี่ยบ้านอยู่ติดกัน
เป็นลักษณะของอาคารพาณิชย์ด้วยนะฮะ
ก็บางบ้านก็เปิดเป็นร้านนะฮะ
ทีนี้มีอยู่หลังนึงเนี่ยเขาบอกว่า
เขาก็จะจอดรถอยู่ข้างหน้าใช่ไหม

พี่ข้างบ้านเนี่ยอะไรเกินไปล้ำไปนี่ล้มหมด

เขตของเขานี่ห้ามล้ำ อ๋อคือล้ำนิดนึงก็ไม่ได้ ไม่ได้ฮะนี่ฮะ
อ่านี่นี่มอเตอร์ไซค์มันล้ำหรือเปล่าคุณเขียนมาสอน
ล้อล้ำไปนิดหนึ่งเหรอคะหรือไงคะ นั่นน่ะสิไม่รู้แล้วถังขยะมันของใครก็ไม่รู้
ไอ้ตรงข้างนอกอะนะ นี่มีกล้องวงจรปิดนะฮะที่เขาบอกว่า ค่ะ
มันเป็นหลักฐานนะฮะที่เพื่อนบ้านเนี่ยมันล้มราวตากผ้ามันล้มรถจักรยานยนต์ของเขา
อ่านี่แล้ว แต่เขาเองวางกรงไว้อย่างนี้ ไม่รู้เขายึดตรงไหนเป็นเขตนะ
อ่าเหมือนกับเขาวางกั้นเขต อ่านี่เห็นไหมฮะ ให้รู้ว่านี่คือบ้านเขา
สามีภรรยานะครับ อ่าแล้วก็มีเหตุการณ์เมื่อสามสิบตุลาคมนะครับ
ผู้ชายที่เป็นเพื่อนบ้านก็เดินออกมาจากบ้านตัวเอง นี่มาอีกอะทิ้งขยะ
เดินผ่านกรงหมามาใช่ไหมที่เป็นเขตน่ะ ถอยจักรยานยนต์ออกมา อ่า
ก็เหมือนจะออกจากบ้านก็ไม่น่าจะมีอะไรนะ อ่าฝั่งนั้นก็จะมีเนี่ย
จักรยานจอดอยู่คันหนึ่งด้วยนะตรงตรงกรงหมา ปิดบ้านเรียบร้อย
ขอสักทีวะเออนี่เอาอีกคันนึงด้วยนี่ขยับนะอีกคันหนึ่งขยับ
อ่าเลื่อนกงหมามาหน่อยนี่เขตมันอยู่ตรงนี้ แล้วเขาไม่คุยกันใช่ไหมเพื่อนบ้านนะ
ขยับหน่อยไหมหรืออะไรยังไงมันคุยกันดีดีไม่ได้เลยเหรอ นั่นน่ะสิฮะ
เนี่ยแต่ถ้าคุยกันดีได้อาจจะไม่เป็นข่าว มันคงไม่มาเป็นข่าวถึงขนาดนี้
มอเตอร์ไซคันนี้ล้ำไหมเนี่ย นั่นน่ะสิมันมันบางทีมันนิดเดียวไง
มัน แหม นี่เห็นไหมเออก็เลยเนี่ยเขาก็เลยเอาตรงเนี้ยมาร้องขอความช่วยเหลือ
ขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน ว่าจะยังไงดี ทุกผู้ชมครับ
เราก็ไปคุยกับทางผู้ที่เขาเป็นผู้เอาคลิปมาร้องเรียนนะ
ที่ถูกล้มจักรยานยนต์อีกกลางคืนก็มีนะกลางคืน อ่า ดูนี่แม่พระคิริ้ว

ผ้าคีริ้วมันหล่นข้ามเขต
คือถ้ามันล้ำไปบ้านเพื่อนบ้านจนทำให้เพื่อนบ้านเดือดร้อน
อันนี้ก็พอเข้าใจนะว่าเขาเดือดร้อนเนาะ
แต่อันนี้ผ้าขี้ริ้วล้ำไปนิดนึง

แล้วแกก็รู้ด้วยนะว่าผ้าคีริ้วล้ำไปนิดนึง

ขี้เกียจออกมาหยิบผ้าคีริ้วโยน
ผมคนนอนน้อยเนี่ยนอนดีกว่านี่ต้องออกจากบ้านมาโยนผ้าคีริ้วกลับไปอย่างนี้หรอ
นี่คุณเอนะฮะคุณเอบอกว่า
บ้านที่อยู่เนี่ยอยู่มาสิบกว่าปี
แต่เมื่อห้าปีก่อนเนี่ยคู่กรณีเนี่ย
เขาเพิ่งย้ายเข้ามาแรกก็ไม่มีปัญหาอะไร
จนสามีภรรยาคู่นี้เนี่ยเพิ่งมามีปัญหาเนี่ยคือสองปีหลังนี่แหละนะ

เริ่มจากเอาจักรยานคันเก่าอะ

คล้ายกับต้องการแบ่งเขต

ที่มุมที่ว่าเขาเข็นจักรยานยนต์ออกจากบ้าน
แล้วก็ไปล้มจักรยานยนต์ของอีกฝั่งหนึ่งอะนะ
นี่นี่จักรยานคันนี้มันจักรยานเก่า ค่ะ
กรงหมาด้วยเขาเอามาวางเป็นเขต

จักรยานกับกรงสุนัขของเขา
มันขยับมันไม่ได้อยู่ที่เดิม
ไม่ใช่แค่ว่ารถหรืออะไรของบ้านอื่นล้ำนะ
ถ้าจักรยานหรือว่ากรงสุนัขของบ้านเขา
ที่เขากั้นเขตไว้มันขยับไม่ได้อยู่ที่เดิมเนี่ย
เขาจะหงุดหงิดแล้วมาก่อเหตุทันที

เหตุล่าสุดคือสามสิบตุลาคมนะฮะ

พอตำรวจกลับไปคู่กรณีมาคมขู่อีก

มันยังมีปัญหาจากบ้านหลังอื่นที่เขาก็เจอกันอีกนะฮะ

นี่มีกล้องวงจรปิด

คุณเอบอกพยายามพูดคุยเพื่อหาทางออกแล้วนะ

แรกๆเนี่ย
ผ้าขี้ริ้วค่ะ ที่ไว้เช็ดฉี่หมาที่หมาเนี้ยเอ่อโยน ครับ

หรือบางทีแบบว่าสอดไว้ตรงกำแพงบ้านนะคะ

ซึ่ง บางทีแบบไม่มีใครไปแตะแต่ว่าลมมันพัด อืม
นึงเนี่ยเขาก็จะมาโวยวายแล้วทุกครั้งที่กรงขยับหรืออะไรเงี้ย
ก็จะเกิดเหตุว่าเขาจะมาทำอย่างนี้ค่ะ
หลังจากคุณเอบอกมันมีบ้านหลังอื่นด้วยนะ
วันนี้คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปนะครับทุกผู้ชมครับ
เพื่อจะไปดูหน่อยนะฮะเผื่อจะเจอเพื่อนบ้านคู่กรณีด้วย
จะได้ถามสาเหตุเหตุผลกันนะครับ
เป็นอาคารพาณิชย์นะฮะแถวนี้ปลูกติดกันอยู่หลายหลังนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่แต่ว่าคู่กรณีที่เขาปกติเปิดเป็นร้านนะ
เปิดสี่พฤศจิกายน

แล้ว มันมีป้ายอยู่ป้ายหนึ่ง ป้ายขนาดใหญ่เลยนะครับที่
นี่ใหญ่ไหมล่ะ นี่เขียนเอาไว้ ที่จอดรถ จอดติดต่อซ่อมรถ

คุณสุชาดาไปยืนอยู่หน้าอาคารเนี่ยนี่ตรงนี้นะฮะ
เจ้าของร้านซ่อมรถแถวนั้นนะครับก็เป็นเพื่อนบ้านในระแวกนี่แหละ
คุณสุประโชคอยู่ถัดไปร้านเดียวคุณสุประโชคบอกว่าที่ฝั่งนั้นเขาเขียนป้ายแบบนั้นเนี่ย
เพราะว่าจงใจจะเปิดศึกกับร้านผมนี่แหละ ทั้งทั้งที่ผมไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้เลย
แต่ก่อนที่ป้ายเมื่อกี้ที่ว่าถ้าเกิด ใครมาจอดรถเนี่ยนะ จะมาติดต่อมาซ่อมรถอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ถ้ามาจอดแถวหน้าบ้านเขาเนี่ย คิดห้าร้อยบาท ก็เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
มีลูกค้าที่มาร้านซ่อมรถของคุณสุภโชค ไปจอดรถกินพื้นที่หน้าร้านของบ้านหลังนั้น
แล้วเขาอะเอาไอ้ที่ล็อกล้อเนี่ยมาล็อกเลย แล้วเก็บเงินห้าร้อย อืม
ซึ่งคุณสุประโชคบอกมันก็เกินไปหรือเปล่า แล้วมันก็ยังมีอีกนะ
เหตุที่ทะเลาะกันเนี่ยกับร้านขายก๋วยเตี๋ยวใกล้เคียงถึงขั้นข่มขู่ก็มี
แล้วอวดอ้างว่ารู้จักคนใหญ่โตมีอิทธิพลสั่งปิดร้านได้
เห็นบอกว่าหนักสุดก็คือมีเอาปืนมาขู่
เห็นว่าคุณรู้คุณรู้ว่าผมเป็นใครอย่างนี้ประมาณนี้

เราก็ไม่อยากจะยุ่งแล้วต่างคนต่างอยู่นะ

แต่ร้านก๋วยเตี๋ยวเห็นแต่ผมไม่เห็น

เห็นแบบเห็นมีปืนอะไรอยู่ในถุงดำชักออกมาตัวพ่อตาเขานะ อ่า

ดงว่าเขาอยู่เหมือนกับหน้าบ้านหลังบ้านหรือยังไงนะ
หรือว่าเขาอยู่สองจุดทั้งบ้านทั้งร้านหรือยังไงนี่แหละ
นะเอาเป็นว่าเขามีคู่กรณีอยู่อยู่สองเคสแล้วนะฮะ
ที่คุณสุประโชคกับคุณเอนะฮะ
เราก็ถามสพคูคศนะฮะเจ้าของพื้นที่นะครับ
ทางสพคูคศบอกว่าก็ได้รับแจ้งเหตุไว้แล้วแหละนะ
เดี๋ยวจะเรียกคู่กรณีเนี่ยมาสอบปากคำกันนะครับ
แต่ในกรณีฝั่งร้านคู่กรณีถ้าเกิด
ไอ้เนี่ยอันนี้อาจจะเป็นตัวบ้านแล้วอาจจะมีที่ร้านมีสองที่หรือเปล่า
ตรงนี้ตำรวจบอกเดี๋ยวต้องเรียกมาคุยกันมาเคลียร์กัน
เพราะฝั่งบ้านหลังนี้ที่ถูกล้มจักรยานยนต์เนี่ยเขาไปแจ้งความ
ส่วนไอ้กรณีที่ร้านซ่อมรถคุณสุประโชคบอกผมเปิดร้านจอดรถ
ลูกค้าไปจอดล้ำไปหน้าร้านเขาเนี่ยเขาล็อกรถคิดห้าร้อยเนี่ย
ตำรวจบอกอันนี้ไม่ได้นะฮะ แม้ว่าจะเป็นที่ของเราหน้าบ้านเรา
เรามีใครมาจอดขวางอะไรยังไงเนี่ยอันนี้ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่
เราไม่สามารถไปล็อกรถเขาไปห้ามเขาเอาทรัพย์สินเขาออก
ไปเรียกเงินเขาอย่างนี้ไม่ได้ถ้าเขาแจ้งความกลับเนี่ยเดี๋ยวจะยุ่ง
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเรียกมามาพูดคุยมาเจรจากลายเกลี่ยกันก็แล้วกัน